เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมานะคะ

ทำให้ยิงกันตายคาวงเล่า

สองคนนี้เขาก็ทำงานด้วยกันเนี่ยค่ะ
เมื่อคืนนี้นะคะตำรวจสพสองพี่น้องที่สุพรรณบุรีได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีเหตุยิงกันตายก็เลยไปตรวจสอบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักซึ่งทำเป็นบ่อปลาไร่นาสวนผสม
ตำรวจพบศพนายสุรชัยพมรพลอายุสามสิบแปดปีเป็นชาวอำเภอสองพี่น้อง
สภาพศพคือถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบชนิด
กระสุนเข้าที่ชายโครงซ้ายทะลุหน้าอกขวา
แล้วก็ที่ท้องน้อยทะลุต้นขาซ้ายนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่ค่ะ

ส่วนที่โต๊ะไม้ใกล้กันเจอขวดเหล้าขวดเบียร์ล้มกระจัดกระจายอยู่
เจ้าหน้าที่ก็ถ่ายรูปไว้และทุกอย่างตรงนี้ถือเป็นหลักฐานสำคัญทางคดีนะคะ
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
ไปคุยกับร้อยตำรวจรีแก้วภูสาอดีตตำรวจ
และเป็นคนที่ดูแลสวนที่จุดเกิดเหตุ

นี่นะคะเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
วันนี้เขาต้องไปสอบปากคำกับตำรวจสพสองพี่น้อง

เพราะว่าหลังจากก่อเหตุเขาหนีไปเลยนะคะ

และผู้ก่อเหตุเป็นลูกจ้าง

ก่อนเกิดเหตุก็คือช่วงเย็น

กับตัวนายสุรชัยผู้ตาย
นั่งต่อท่อกันอยู่ในสวน ครับ

ชัยทัศน์อายุหกสิบสองปี
ก็ทำงานอยู่ด้วยแต่อยู่กันอีกฝั่งหนึ่ง

ค่ะ กาวกำลังจะหมด
ก็เลยสั่งให้นายสุรชัย

แต่นายสุรชัยเดินกลับมา
ตัวเปล่าไม่หยิบกาวมาด้วย

แล้วนายพงศรก็ไม่ให้กาวมา
ก็เลยเดินกลับมามือเปล่า

เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ยินนะว่าทั้งคู่เขาด่าอะไรกัน

ตัวร้อยตำรวจรีแก้วที่เป็นเจ้าของสวนน่ะนะ

มาถามนายสุรชัยผู้ตายว่า
มีอะไรนักหนาแต่ใช้คำหยาบนะ

ยิงใส่นายสุรชัยไปสองนัดค่ะ

ที่เขาไปว่ากันเนี่ยผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ อยู่คนละคนละฝากบ่อ คนละฝากบ่อครับครับผม

ก็คืออยู่ที่บ้านเลขที่สามสี่ห้าหมู่สอง
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ

คนงานก็ทำงานกันอยู่แบบนี้นะคะ

นายสมานฝาชัยภูมิ

ก็เล่าให้ฟังว่าตัวเองเป็นเจ้าของที่ดินส่วนในแก้วเนี่ยให้เป็นคนดูแลสวน
ก็คือร้อยตำรวจรีแก้วที่ให้ข้อมูลกับเราไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
คือเป็นคนที่ดูแลสวนทั้งหมด ครับ แล้วก็ไปจ้างคนในหมู่บ้านให้มาช่วยงาน
มาทำสวนมาเลี้ยงสุนัขเพราะสวนตรงนี้พื้นที่ใหญ่นะคะ
ลูกพืชผักสวนครัวต้องใช้คนงานหลายคนช่วงเกิดเหตุ
นายสุรชัยผู้ตายกับนายพงศรผู้ก่อเหตุ
ด่ากันเรื่องกาวที่จะเอามาติดท่อแต่ไม่รู้ว่าไปคุยกันอีท่าไหน
ถึงได้ทะเลาะกันด่ากันขนาดนั้นแต่มันมีประเด็นเรื่องของใบเสร็จค่ากาว
ค่าท่อน้ำที่ตั้งเอาไว้อยู่ตรงนั้นด้วยอะค่ะครับตัวเจ้าของสวนเขาสงสัย
นอกเหนือจากเรื่องของกาวทะเลาะกันเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าราคาในใบเสร็จเกือบพันแล้วยังไม่ได้มีการจ่ายเงินกัน
ตัวคนก่อเหตุออกเงินไปก่อนเหมือนกับว่าพอมาเก็บเงิน
แล้วไม่ได้เงินก็เลยทะเลาะกันด้วยในประเด็นเรื่องเงินตรงนี้ด้วยหรือเปล่า
ก็เป็นอีกหนึ่งข้อสังเกตนะคะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่
เพราะตัวคนก่อเหตุยังหนีไปค่ะ
ก็ว่าเห็นว่าเขาว่างั้นนะผมก็ไม่รู้นะ
ตะลุงเป็นคน ไอ้ พูดให้ฟัง ว่าโน่นกาวมันอยู่ฝั่งโน้นมัน
เพราะไอ้ไอ้เขาจะไปต่อไอ้ไอ้ใดอยู่ตัวนู้นตัวนึงและไอ้นี่ข้ามมาเอากาวเนี่ย
นู่นมันอยู่ฝั่งนู้นอะมาว่ามาขอกาวแต่เจ้านี้เดี๋ยวกูทำอันนี้ก่อน
ว่างั้นได้ยินเขาว่านะไอ้เดี๋ยวมึงทีหลังก็ได้เขาว่า
ไอ้นี่ก็มาหาว่าควายว่าอะไรเขางั้นผมก็ไม่รู้นะ
ทั้งทืบรถทืบลาใส่เขา อืมนี่นะคะด้านนางอนงชัยทัศน์อายุห้าสิบห้าปี
ภรรยาของนายพงศรผู้ก่อเหตุก็ไปให้ปากคำกับตำรวจสพสองพี่น้อง
แล้วก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าหลังเกิดเหตุเมื่อคืนก็ติดต่อสามีไม่ได้เลย
สามีไปอยู่ที่ไหนคงจะหนีไปอยู่ที่ไหนสักแห่งเหมือนกับไปตั้งหลักก่อนสาเหตุที่สามีไปก่อเหตุแบบนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าสามีเธอคงอดไม่ไหวจริงๆเพราะว่าถูกด่าแต่ก็ไม่อยากจะไปปรักปรำอีกฝ่าย
ฝ่ายนู้นเขาเป็นคนพูดตรงพูดแรงอาจจะไปพูดอะไรขัดหูสามีเธอ
แล้วก็พูดแบบนี้บ่อยสามีเธอเลยเก็บกฎ
แต่ตัวเธอเองก็มองว่าเธอก็ไม่ได้เข้าข้างสามีนะ
สามีก็ไม่น่าจะไปก่อเหตุขนาดนั้นก็น่าจะพูดกันดี
ส่วนเรื่องปืนตัวภรรยาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าสามีไปเอามาจากไหน
แต่ก็ตัวสามีมีเพื่อนเยอะพักพวกเยอะอาจจะไปเอาปืนของใครสักคนแหละ
พักพวกเพื่อนกันไปเอาปืนของเขามาเพื่อก่อเหตุ
ตอนนี้ภรรยาก็เลยบอกว่าฝากผ่านสื่อไปเลยก็แล้วกัน
อยากจะให้สามีมามอบตัวมาพูดความจริง
ในส่วนของผู้ตายตัวเธอก็อยากจะขอโทษแทนสามี
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปร่วมงานศพค่ะ แล้วก็เราก็โทรติดต่อคนก่อเหตุไม่ได้เลยแต่ตอนเนี้ยติดต่อไม่ได้เลยอะไม่ ถ้าเป็นไปได้เราอยากให้แฟนเราออกมามอบตัวไหม อ้าวอยากที่ถ้าเราติดต่อได้เราก็ต้องมามอบแต่เราคิดว่าตอนนี้มัน

พสองพี่น้องบอกว่าเดี๋ยวเตรียมจะขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะ
นายพงศรชัยทัศน์อายุหกสิบสองปีผู้ก่อเหตุ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แต่ทางที่ดีอย่างที่ภรรยาบอกก็ถูกแล้ว
มอบตัวซะน่าจะดีกว่านะคะ